คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปดูความคืบหน้าให้สถานการณ์น้ำท่วมในนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ
เพราะว่าเช้าวันนี้คนก็แชร์ภาพในโลกออนไลน์กันเยอะมากเลยด้วยความที่เมื่อคืนฝนตกหนัก
แล้วคนที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปูบอกว่าคือฝนตกปุ๊บเนี่ยนะประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงคือน้ำมา
แล้วน้ำขึ้นเร็วมากแล้วคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะคือน้ำท่วมเฉลี่ยสูงเป็นเมตร
บางจุดเมตรครึ่ง คือบางคนก็ทำงานกะกะกลางคืน ใช่ค่ะเขาบอกอุ้ยแป๊บเดียวอะคือน้ำมันแบบท่วมเร็วมาก
เช้าออกมานี่แทบกลับบ้านไม่ได้อะ รถวิ่งแบบนี้แล้วดูเขาก็ต้องปล่อยน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
มีรถบางคันนี้จมเลยนะฮะใช่ค่ะในพื้นที่แถวบางปูเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวค่อยค่อยดูภาพไปด้วยกันนะ
ทีมข่าวของเราก็สำรวจมา ใช่ เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย เห็นแต่หลังคาเลยอะใช่ไหม
โอ้โห เนี่ยค่ะเขาบอกว่าน้ำมันเริ่มมาประมาณตีหนึ่ง แล้วก็ไหลทะลักเข้าท่วมเต็มพื้นที่ประมาณตีสาม ครับ
อืมแล้วมันมาเร็ว พนักงานที่เข้ากะขับรถออกมากันไม่ทันอะ โอ้โหดูคันนี้สิ
แล้วรถก็เนี่ยจมน้ำกันแบบนี้ด้วยนะคะครับโอ้โหทางเจ้าหน้าที่บอกว่าคือโรงงานเนี่ยหยุดนะ
พนักงานที่ติดอยู่ในโรงงานก็ต้องทยอยกันออกมาเช้าวันนี้ค่ะ
คือน้ำท่วมเมื่อคืนวันนี้ก็ต้องทยอยกันออกมาตอนเช้าอืม
เรื่องของการระบายน้ำก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะไปช่วยเหลือนะคะ
ระบายน้ำออกจากพื้นที่ตรงนี้ อ่าท่วมไปประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่อะ
นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับเดี๋ยวไปดูล่าสุดหน่อยนะครับ
เชิญครับ ค่ะตอนนี้ที่บริเวณด้านหลังของดิฉันก็อยู่ในบริเวณของอุตสาหกรรมบางปู

ข้างหลังเราเนี่ยก็คือรถยนต์นะคะ
รถกระบะคันนี้เนี่ยท่วมทั้งคันเลย
ทีมข่าวเข้ามาภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปู
ปรากฏว่าแบบนี้ค่ะจอดอยู่ตามซอกตามซอยต่าง
จากการสอบถามบอกว่าเป็นรถของพนักงาน
ที่ไม่สามารถที่จะเอาออกไปได้ทันนะคะ
คุณผู้ชมคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิค่ะ
เนี่ยจอดเรียงรายกันอยู่แบบนี้นะคะ
ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา

อยู่ระหว่างการ ใช้เครื่องในการปั๊มน้ำต่าง
นะคะเข้ามาประมาณสัก สองสาม กิโล
เมื่อสักครู่เนี่ยมีรถที่นำเอาพนักงานออกจากโรงงานนะคะ
คันด้วยกันออกไปจากพื้นที่
โดยใช้ลักษณะเหมือน รถรถห้องเย็น
ที่มีการใช้สำหรับการขนของนะคะ
ก็มีการขนพนักงานออกไปค่ะ
ตอนนี้เรากำลังสำรวจพื้นที่อยู่นะคะ

เพราะว่าบางโรงงานก็ยังมีคนอยู่
เป็นลักษณะของการเฝ้าพื้นที่นะคะ
จุดที่ที่ฉันอยู่เนี่ยนะคะจะสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

แต่ว่าจุดเมื่อสักครู่ที่เราผ่านเข้ามา
จะสูงประมาณสัก ห้าสิบถึงแปดสิบ เซน
แต่ถ้าจุดนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะลงไปได้นะคะ
เรายังเห็นเรือของเจ้าหน้าที่
ที่นำเอาชาวบ้านเข้ามาในซอยนี้

เพราะว่าหลายๆคนยังต้องเข้ามาเฝ้าที่โรงงาน
หลายคนก็ยังคงต้องมาเข้ามาเฝ้าในพื้นที่ค่ะ

อาจารย์โจ้คะเดี๋ยวขอพูดคุยกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เมื่อเมื่อสักครู่ที่เราได้ สอบถาม
เกี่ยวกับเรื่องของระดับน้ำตอนนี้ลดลงมากน้อยแค่ไหน

เนื่องจากระดับน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติมันลดลงนะครับ
ก็น้ำลดลงไปประมาณห้านิ้ว นะครับอืม
พอหลังจากช่วงประมาณหกโมงเย็น
น้ำก็หนุนสูงขึ้นมาอีกนะครับ

เท่าระดับเดิมตั้งแต่เมื่อช่วงหกโมงเช้าที่ท่วม
รถที่เราเห็นเนี่ยที่จมกันอยู่ตอนนี้
อาจารย์เข้ามาดูหลายๆครั้งเนี่ยประมาณสักกี่คันได้
เบื้องต้นถ้าเป็นรถยนต์ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายนะครับ
ถ้าในพื้นที่โซนนี้ทั้งหมดเลยที่ท่วมก็หลักร้อยคันครับ

จักรยานยนต์ก็อาจจะถึงหลักพันครับ
แต่ว่าก็ทยอยย้ายออกไปแล้ว
หลักของการทำงานตอนนี้คือเราจะไม่มีการนำเอาคนออกแล้ว

ก็สามารถที่จะขอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาพาเข้ามาได้
ใช่ครับช่วงนี้ก็เหมือนที่นักข่าวได้ว่าไว้นะครับ
เรามีเจ้าหน้าที่สแตนบายอยู่ที่ด้านหน้าถนนเมนนะครับ
เราก็มีเรือของอาสาสมัครนะครับหลายๆหน่วยงาน
เพื่อมาอำนวยความสะดวก
ให้กับเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาลักเฝ้าทรัพย์สินนะครับ
มาตัดไฟในโรงงานนะครับ
ขอบคุณสำหรับอาจารย์โจ้สำหรับข้อมูลต่างนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังปักหลักอยู่ที่นี่ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่เข้ามาสแตนบายสำหรับการทำโรงอาหาร
ที่จะแจกจ่ายให้กับผู้ที่รับผลกระทบด้วย
ขณะเดียวกันที่เมืองเอกที่นิคมบางปูสาหัสมาก

คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับคุณวิมลวันครับ

ใช่ค่ะในนิคมอุตสาหกรรมบางปูมีโรงงานอยู่ตั้งสามร้อยเจ็ดสิบสี่โรงงาน

ถือว่าหนักทีเดียวนะครับ